พิจิตรนะคะครับไปก่อเหตุยิงพ่อตาที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอืม
ยิงแม่ยายยิงลูกเลี้ยงยิงน้องเมียตายคาที่ยิงเข้าหัวยิงเข้าท้องทุกราย
แล้วก็ยังไปยิงภรรยากับเด็กเด็กซึ่งเป็นลูกของน้องเมียด้วย เหตุการณ์ครั้งนี้ตำรวจจับตัวได้แล้ว
เขายอมรับสารภาพเขามีปัญหาสะสมทะเลาะกับครอบครัวฝั่งภรรยามานาน
ถี่ดินเรื่องปากเสียงเรื่องการพูดจาไม่ให้เกียรติกัน
สุดท้ายมาบอกว่าเขาเสียใจอยากจะขอโทษครอบครัวของภรรยา

ตำรวจสภ.เมืองพิจิตรนำตัวนายพุทธวันอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าพนักงานราชทัณฑ์ชำนาญการเรือนจำจังหวัดพิจิตร

หลังก่อเหตุใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามมยิงนายแดงพ่อตา
นางลำพึงแม่ยายนายธิรเดชน้องของภรรยา
และนายธีรวัตรลูกเลี้ยงเสียชีวิต
นอกจากนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคน
คือภรรยากับลูกชายวัยสิบเอ็ดปี
และลูกสาววัยสิบแปดปีของนายธีรเดชผู้เสียชีวิต
ทันทีที่นายพุทธวันถูกคุมตัวออกมา

ก่อนสารภาพว่าอยากขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
คำสารภาพของนายพุทธวันผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุ
นายพุทธวันได้มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกับนายธีรวัตร

เนื่องจากเขาเข้าไปตักเตือนเรื่องเปิดเพลงเสียงดัง
แต่นายธีรวัตรไม่ฟังพร้อมกับยังพูดดูถูกเหยียดหยาม
ก่อนใช้ปืนยิงนายธีรวัตรและเด็กชายคาทาวุฒิ
ก่อนจะไปยิงพ่อตาแม่ยายและน้องของภรรยา
ระหว่างนั้นนายพุทธวันได้แกว่งปืนไปมา
ทำให้กระสุนกระเด็นไปถูกภรรยา
กับลูกของนายธีรเดชได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมนานร่วมชั่วโมง
จนนายพุทธวันยอมมอบตัว

เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับศพผู้เสียชีวิตทั้งสี่ศพ
ที่วัดคลองขเชนอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร

บรรดาเครือญาติถึงกับร้องไห้โฮออกมาด้วยความโศกเศร้า
โดยเฉพาะนางยุพินอายุ หกสิบ ปี
น้องสาวของนางลำพึงหรือแม่ยายคนก่อเหตุ
ยังทำใจยอมรับไม่ได้กับการสูญเสียครั้งนี้

ใจร้ายจริงๆเลย
ใจยิงอะยิงหมดเลยอะ
เช่นเดียวกับนางลำพูนภรรยาของผู้ต้องหา

ก่อนจะออกมาปฏิเสธว่าปมปัญหานั้นไม่ใช่เรื่องที่ดิน

ที่เกิดขึ้นระหว่างสามีกับลูกเลี้ยง

ของเธอที่มักจะมีปากเสียงกันเป็นประจำ ไม่ใช่เรื่องที่ดิน เพราะที่ดินเนี่ยเราซื้อมาเมื่อห้าปีหกปีที่แล้ว มันไม่เกี่ยวมันมันประเด็นก็คือ เขามีปัญหา
ไปด่าไปท้าทายเขา เขาก็เลย เกิดบันดาลโทสะ นี่แหละ ด้านพันตำรวจโทบุญยังบุญเอี่ยม

มาจากปัญหาเรื่องที่ช่วยเหลือซื้อที่ดิน

และปัญหามีปากเสียงสะสมกับลูกเลี้ยงมานาน

ที่เคยช่วยเหลือเรื่องเงินยามขัดสน
อีกทั้งผู้ต้องหาไม่ประสงค์ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
พร้อมแจ้งสี่ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่า พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ก่อนนำตัวส่งสารฝากค้างในวันพรุ่งนี้
นิพนธ์ดอกคำถ่ายภาพ ระวีการแก้ววิจิตรข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน